แม่พูดถึงเรื่องสัตว์ดิฉันก็นึกถึงสัตว์น้อยน่ารักในยามเช้า
ที่เป็นสัญลักษณ์ของรายการเรานั่นก็คือ
ไก่นี่เลยคุณเคยได้ยินเพลงนี้ไหมอะไร
ไก่เจ๊ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เขาร้องอย่างนี้คุณไก่จ้อ ไก่จ้อนะบอกไว้ทอดกิน
นี่ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
นี่สายันสัญญาหรือเปล่าเนี่ย
คือจะบอกว่าเขามีการแข่งขันไก่
ไม่ใช่ไก่ทำไมเป็นไก่แจ้
สนุกสนานทั้งไก่และทั้งคนเชียร์ด้วยเลย

อย่างนี้เป็นบรรยากาศเห็นไหมบรรยากาศของการแข่งขันไก่แจ้พื้นเมืองที่ชนบุรีเขาไปจัดที่โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีคือช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมเขาก็ไปใช้สถานที่แต่จะบอกว่าตอนนี้ที่โรงเรียนคึกคักยิ่งกว่าตอนเปิดเทอมซะอีกเพราะว่าไม่ว่าจะเป็
กติกาการแข่งขันก็คือจะแบ่งเป็น สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยให้ไก่ขันครั้งหนึ่งพยายามให้มันขันให้ได้
ขันกี่ดอกก็ว่ากันไป ว่ากันไปแล้วให้เวลาเท่านี้
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครได้เยอะก็จะเป็นผู้ชนะแล้วก็รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดไปครองค่ะ

เพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาเซียนไก่บรรดากองเชียร์ก็ต้องเชียร์ให้ไก่นั้นขันให้ได้หลายดอกไหมคะ
บางคนเนี่ยโกงแทบจะแบบขันยิ่งกว่าไก่แจ้ขันเองอีกอะ
เปบ้างตบอกบ้างอะไรอย่างนี้
บอกตบมือก็ว่ากันไปเพื่อให้ไก่ของตัวเองเนี่ยเป็นที่ผู้ชนะนะคะ
แต่ว่าจะเห็นสะดุดตาที่สุดก็คือนี่ค่ะ
หนูน้อยกองเชียร์ตัวจิ๋วคนนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ธรรมดานะนี่นี่ ตบมือตบมือ
อินสุดนะโอ้โห โกงคอเอามือแบบชี้ชี้แบบบิ้วบิ้วไก่
ให้มันร้องให้มันขันอะ โอ้โหไม่ธรรมดาดูแล้วอนาคตน่าจะเป็นเซียนไก่
ขั้นเทพอีกคนนึง เหมือนดูคอนเสิร์ตเนาะอย่างนี้นะ
บรรยากาศที่นั่นนะในการแข่งขันผมว่าได้ยินเสียงคนมากกว่าเสียงไก่
ใช่กรรมการบอกไม่รู้อันไหนไก่ขันอันไหนคนขันนะคะ
น่ะสิแล้วมันสนุกสนานกันนะคะก็เลยเอามาให้ฝากคุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไก่แล้วก็กีฬาของท้องถิ่นกันด้วย
นั่นก็คือการแข่งขันไก่แจ้อีกแบบหนึ่งที่เราเคยเห็นก็คือภาคใต้ใช่ไหม
ที่เขาเป็นการแข่งขันเหมือนกันเนี่ย แข่งขัน ค่ะ ซ้อม ซ้อมอยู่
คือดิฉันเห็นเขาทำอย่างนี้อยากรู้ว่าทำแบบนี้แล้วไก่จะขันไหม
ลองสิ เออเออ เขาเป็นช้าง อ๋อ เป็นงู คือ
โอ้โห นี่รวม รวมสัตว์หลายชนิดเอา ไว้ในตัวผมเลยนะ เป็นได้ทุกอย่าง โอ้ โหคุณน่ารักไง ใครๆก็ ชอบเออ ก็ ก็รักคุณ นะ เอาพอแล้วเดี๋ยวจะเคลิ้มขันไปด้วย เอา ซ้อมซ้อม